วันนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
เข้ารับฟังการไต่สวนพยานฝ่ายจำเลยนัดที่สี่แล้ว
สำหรับคดีที่ปล่อยประละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว
และมีการเรียกร้องขอความเป็นธรรมด้วยนะคะกรณีที่ถูกเรียกค่าเสียหาย
โครงการนี้ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากศาลดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ
นางสาวยิ่งลักษณ์ยังเรียกร้องให้รัฐบาลฟ้องร้องต่อศาลแพ่งในการเรียกค่าเสียหาย
แทนการใช้คำสั่งทางปกครองเพื่อความเป็นธรรมนะคะ
ขณะเดียวกันก็เห็นว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงให้ชัดเจน
กรณีที่พลเอกประวิตรเช่าเหมาลำเครื่องบินเพื่อบินไปประชุมที่ฮาวายค่ะ
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางมายังศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
เพื่อร่วมรับฟังการไต่สวนพยานฝ่ายจำเลยนัดที่สี่ในคดีปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว
โดยวันนี้ศาลนัดไต่สวนพยานจำนวนสองปาก คือนายโอฬารชัยประวัติ อดีตประธานผู้แทนการค้าไทย
และอดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์และนายวุฒิพงศ์วิบูลย์วงศ์รองอัยการสูงสุด
ในฐานะหัวหน้าคณะทำงานพิจารณาสำนวนคดีปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว
โดยนางสาวยิ่งลักษณ์ขอความเป็นธรรมและเห็นใจกรณีถูกเรียกค่าเสียหายในโครงการรับจำนำข้าว
จำนวน สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทเพราะโครงการรับจำนำข้าวเป็นการช่วยเหลือชาวนา
และเห็นควรให้ใช้สารแพ่งเป็นผู้พิจารณาแทนการใช้คำสั่งทางปกครองค่ะ
การที่จะใช้คำสั่งทางการปกครอง ก็มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ ก็ได้ร้องขอความเป็นธรรมไปแล้วค่ะทางฝ่าย
และจึงแล้วควรจะใช้ในเรื่องของการร้องเป็นที่สั่งแพ่งมากกว่า
เรายังไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วไม่ได้รับการตอบรับอย่างเป็นทางการ
สาวยิ่งลักษณ์ยังกล่าวถึงกรณีพลเอกประวิตรวงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เหมาลำเครื่องบินเพื่อประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
อาเซียนสหรัฐที่มลรัฐฮาวายจำนวน ยี่สิบ ล้านบาท

เป็นความพยายามจากฝ่ายการเมืองที่จะทำลายความน่าเชื่อถือ
ของรัฐบาลว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องชี้แจงกับประชาชนค่ะ
ก็อยู่ที่ผู้ที่มีอำนาจที่จะคิดแล้วก็ที่จะทำให้กับประชาชนได้รับการยอมรับ
สำหรับการไต่สวนพยานในคดีนี้นะคะ
ไต่สวนพยานโจทย์ทั้งหมด สิบสี่ ปากจำนวน สิบ นัด
เริ่มไต่สวนนัดแรกคือวันที่ ห้า มกราคมปี สองพัน
ยังคงมีมวลชนปักหลักรอให้กำลังใจนางสาวยิ่งลักษณ์
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยจากตำรวจอย่างเข้มงวดค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ